คุณผู้ชมคะมาดูการสกัดจับแรงงานต่างด้าว

คราวนี้เป็นแรงงานเมียนมามากันเกือบสามสิบคนนะ
เข้ามาในรถตู้เป็นกระบะตู้ทึบค่ะคุณผู้ชม

คนที่พามานะเปิดเปิดตู้
แล้วให้แรงงานหนีหลบเข้าป่าไป
แต่เนี่ยดูสิท้ายที่สุดก็ถูกรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
นี่เป็นรถที่ใช้ในการขนส่ง
ในการลำเลียงแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศมา
คนที่อัดอยู่ในท้ายรถนี่นะคุณนะ

รวมแล้วเป็นสามสิบคนมากับกระบะตู้ทึบคันนี้
ทหารกองกำลังเทพสตรีไปจับแรงงานชาวเมียนมานะคะ
ลักลอบมาตามแนวเทือกเขา

คือคนร้ายขับรถมาใกล้ด่านตรวจแล้วล่ะ
ก็จอดรถแล้วก็ให้แรงงานเดินลัดล้อตามป่าเขาอ้อม

แต่ว่าทหารเขาไปซุ่มเขาไปดักรอก่อนไง
ทีนี้พอเขาเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยอุ้ยทำยังไงอะ
ตอนนั้นคนงานอยู่ในรถใช่ไหมเขาก็รีบเปิดประตูตู้ทึบเนี่ย
ให้แรงงานต่างด้าววิ่งหลบเข้าไปในป่า
ซ่อนตัวตามสุมทุมพุ่มไม้ตามกอไผ่ต่าง
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ทั้งหมดนะคะ
แรงงานต่างด้าวยี่สิบเจ็ดรายคนไทยอีกสอง

ทีนี้ก็ไปคุยกับแรงงานที่ลักลอบเข้ามา
เขาบอกว่าเขาเข้ามาตรงชายแดน
มีนายหน้าเป็นคนไทยนี่แหละขับรถกระบะมารับ

คือจะมีทั้งไปทำงานที่มาเลด้วยนะสองคน
ผ่านทางบ้านเราจ่ายค่าในหน้าสามหมื่น
ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะอีกยี่สิบกว่าคนไปทำงานที่ชุมพร

คุณหมื่นห้าเนี่ยสุดท้ายก็โดนตำรวจรวบตัวไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
จากระนองมาดูที่ตากกันหน่อยค่ะ

ตรวจสอบที่บริเวณชายป่าบ้านตะเคียนด้วนที่จังหวัดตาก
พอเขาเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะอุ้ยขับหนีเลย

รถกระบะเนี่ยมันไปติดลมไปไหนต่อไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยจับกลุ่มแรงงานเมียนมาได้เก้าคน

ถามนะคือทั้งเก้าคนเนี่ยข้ามแม่น้ำเมยมา

จะพาเข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

คนละประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึงเกือบๆ สามหมื่น นะคะ
สุดท้ายโดนตำรวจรวบตัวไว้ได้ทั้งหมดนะคะ